สำหรับคุณผู้ชมที่คิดถึงฝีไม้ลายมือทางการแสดงของพี่มาช่า
ช่วงหลังเนี่ยบอกว่าพี่มาช่าหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิง

ล่าสุดนี่พี่มาช่าเขาเจียดเวลาคิวทองของเขานะ
มาออกอีเวนต์ประกบกับคุณเจนเจนสุดานะคะ
พร้อมกับชี้แจงถึงเหตุที่ว่าตัวเองไม่ได้รับงานละคร
เพราะว่าพี่ช่าบอกว่าคือมันใช้เวลานานละคร
คือมันเกินสามเดือนอย่างนี้พี่ช่าบอกว่าตัวเองจะไม่ไหว

แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นโปรเจกต์หนังไม่แน่นะคุณนะ
แต่ที่ชัวร์นะคะพี่ช่าบอกว่า
ตอนนี้คือคุณดูนะว่าพี่ช่ายังสวยอยู่

ฟังพี่ช่ากันค่ะ ไม่ได้หายไปไหนเลยเนาะหายเหรอ ไม่หายจากหายจากหน้าจอ เออเรายังคิดถึงเลย พี่ชาบอกว่าถ้ามีละครหรือหนังเรื่องไหนที่ต่ำกว่าสามเดือน ใจ

ก็เลยไม่ใช่ว่าจะหายไปไหนแล้วค่ะก็ดูว่าถ้าเกิดว่ามัน
มีเวลาที่แบบสมควรเหมาะพอที่เราจะทำได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็บอกประมาณปีก็เลยบอกโอ้โหเดี๋ยวก่อนพี่ช่ายังทัวร์คอนเสิร์ต

เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเป็นงานละครที่มันค่อนข้างยาวเกินสามเดือน

ถูกต้องมันจะกระทบกับงานอื่นด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีละครที่มันไม่เกินสามเดือน
ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นพี่ช่าออกฝีไม้ลายมือทางการแสดงอีกครั้งก็ได้

คราวก่อนก็ไปเดินแบบกรุบกริบมือเพราะให้หายคิดถึง
หายคิดถึงแล้วล่ะแฟนเห็นแบบนี้สบายใจ